เคยมาตัดสรุที่เมืองแห่งนี้แล้ว
ข้างบนนี้เราจะเห็นเป็นชัดทองคำจำได้ไหมฮะ
ครั้งหนึ่งคนไทยทั้งประเทศได้มีโอกาส

นาทีแรกหลังจากที่เสียชีวิตแล้ว

โดนอกุศลกรรมปุ๊บเนี่ย
ใช่เขาจะไปไม่ดีทันที

เตรียมตัวที่จะบวชชีโกนหัวแล้วคุณยังเตรียมตัวที่จะตายด้วย